อันเนี้ยคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยู่สมุทรปราการไม่ได้อยู่ตลาดสำโรงอาจจะบอกว่าเหรอ
เพิ่งตีกันเหรอเนี่ยโอ้โหตีกันจนคนเบื่อฮะ ตีกันแบบนี้แล้วไม่ใช่เด็กช่างเป็นแก๊งแรงงานต่างด้าว
นี่แหละครับบอกตีกันแล้วอาวุธครบมือนะเห็นบอกนะจะแก้มือกันด้วยนั่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตลาดสำโรงครับ
กลุ่มวัยรุ่นกรูกันลงมาเห็นไหมจากรถโดยสาร

ชาวบ้านเขาก็ช่วยพากันส่งโรงพยาบาล
พ่อค้าในตลาดเล่าแบบนี้บอกว่าตอนตีกันไม่รู้เรื่องหรอก
รู้อีกทีตอนวัยรุ่นคนหนึ่งหนีตายแล้ว
หนีตายมาหลบที่ร้าน ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเดี๋ยวจะโดนไปด้วย ค่ะ
เลือดสาดเลย เออ
ชาวบ้านบอกตีกันประจำคุณวรพรตรงนี้
ตีกันประจำดักแทงกันก็มี
ก่อนหน้านี้มีนัดตีกันมาแล้วสองครั้งชาวบ้านแถวนี้เขา

คนขับรถโดยสารบ้างเนี่ยที่พี่ที่เขาจอดอยู่ตรงนี้ครับบอก
โอ้โหเมื่อวานนี้ตรงที่จอดรถตรงนี้นะมีวัยรุ่นสองคน
ท้าต่อยกันตัวตัวป่ะตัวตัวป่ะนี่พี่เขาเล่าให้ฟัง

เพื่อนก็เลยมาช่วยพอเพื่อนมาช่วยคราวนี้รุมกัน นัวสิครับ ครับผม ก็
สู้ไม่ได้หรือไงอีกรุ่นมันสองคนมันตีกันตรงต่อยกัน
ตัวครับผมสู้ไม่ได้หรือไงอีกอีกสอง
ไอ้เสื้อคนเสื้อเหลืองมีพวกสองคนมาช่วย ครับ
แล้วฝั่งไอ้ฝั่งเสื้อดำอะผมยาวๆอะ ครับ
เขามีเพื่อนที่ขึ้นจากรถสองแถวมาช่วย
เขาเขามีอาวุธไหมพี่ มีครับมี
เป็นอาวุธอะไรพี่ ครับ เออมีดครับผม
เบื้องต้นเจ็บคนเดียวใช่ไหมพี่ น่าจะเสื้อเหลืองนะครับผม

ก็ถ้าที่ผมเห็นนะ เร็วๆนี้ก็มาสองสอง ครับ
หน ครับผม ใช่ครับ สองหนคือไล่ฟันกันอย่างนี้เลยนะ
ตำรวจระบุว่าตลาดสำโรงเนี่ยนะเป็นแหล่งรวมของชาวกัมพูชา
ที่มาหางานทำก็มาจากหลายกลุ่มหลายที่นะ
พอมาถึงวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นทุกที่เหมือนกันน่ะ
มองหน้ากันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็มีเรื่อง
ตอนนี้ประสานตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
เดี๋ยวจะวางแผนแล้วกวาดล้างเลยกวาดล้างเสร็จจะส่งกลับประเทศเลย อืม
ค่ะมันเกิดขึ้นตรงตลาดนะคะ
ตรงที่ที่มีผู้คนขวักไขวเดินไปจับจ่ายใช้สอยกันเยอะด้วยนะคะ